ในการตกรอบนะครับจริงๆแล้ววัดกันในเกมหน้าเกมสุดท้ายจะแพ้ไม่ได้แล้วแต่ถ้าเกิดเก็บสามคะแนนได้ในสาม
ที่สองเท่านั้นครับ เมื่อวานเดินทางไปเยือนทาง ฮิโรชิมานะครับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาแชมป์เจลีกของญี่ปุ่น
สภาพทีมนั้นถือว่าขาดตัวหลักหลายต่อหลายคนนะครับ
กองหลังอันเดสตูนเยสไม่มีกองหน้าเดียโก้ยังไม่หาย
สุชาวนั้นก็ยังติดโทษแบนเพิ่มครับ
จริงเกมนี้บุรีรำเองเนี่ยก็พอสู้ได้คุณผู้ชมครับ
แต่สุดท้ายนาทีที่ สี่สิบสอง ครับ
มิยาโยชิแทงบอลทะลุช่องให้กับคนนี้ครับ
ทาคุมะอาซาโนที่ยิงเหนือมือศิวรักษ์เทศสูงเนินเข้าไปนะครับ

กองหน้าดีกรีชุดโอลิมปิกนะครับ
ที่เจอเจอกับไทยในรอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียนะครับ
ลูกนี้ฉีกแนวรับของบุรีรำกระจุยเลยครับ
ความเร็วนี้เป็นจุดเด่นของเขาด้วยนะ
จังหวะผิดพลาดนะครับของบุรีรัมย์ด้วยครับในการเล่นนะครับ

เน้นความเร็วแล้วดูกระชากหนีไปเลยครับฮาสโนะคนเดิม
ครับนาทีห้าสิบห้าในช่วงครึ่งหลังนะครับได้เร็วครับ
คือพอบุรีรำเสียแล้วก็พยายามที่จะแก้เกมบุกมากขึ้น
แต่สุดท้ายเนี่ยแหละครับพอดันแนวรับขึ้นไปสูงก็
โดนความเร็วของทางด้านอาซาโนะฉีกหนีเหมือนเดิม

เจ้าบ้านมาได้ประตูปิดท้ายจากโคเฮชิมิซึนะครับ
เก็บสามแต้มแรกได้สำเร็จส่วนบุรีรำนั้นยังไม่มีคะแนน
รวมไปถึงยังทำประตูไม่ได้ในรายการนี้เลยนะครับ
ว่าทาคุมะฮาซาโดนั้นหยุดยากจริงๆครับ
เป็นผู้เล่นที่อันตรายมีความเร็วหาพื้นที่ดีแล้วก็จบสกอร์เด็ดขาดมาก
ส่วนนายในวิชิตชอบครับประธานสโมสรยอมรับว่ามาตรฐานของนักเตะไทย
นั้นยังห่างจากญี่ปุ่นอยู่มากครับ
เด็กไทยของเราเนี่ยถ้าเทียบกับ ญี่ปุ่นเนี่ย
ยังมีความแตกต่างอยู่เยอะมาก เป็นอะไรที่จะต้องเร่งปรับปรุงและพัฒนา
ในส่วนของเด็กไทยให้มีความแข็งแกร่งมากไปกว่านี้
ถ้าหวังพึ่งพาแต่ผู้เล่นต่างชาติในทีมอย่างเดียวเนี่ย
โอกาสที่ทีมจะพัฒนาไปสู่การเป็น top five ของเอเชีย
หรือโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นไปเป็นแชมป์เอเชียเนี่ย คงไม่มีทาง
ไปดูสีสันของเกมนี้กันหน่อยนะครับ
เกมนี้เนี่ยแฟนบอลบุรีรำยูเนเต็ดประมาณร้อยคนครับ
เดินทางมาจากประเทศไทยตามมาเชียร์ถึงขอบสนามฮิโรชิมาอาราติกสเตดียมนะครับ
หนึ่งในนั้นก็มีนายประสิทธิ์เทศสูงเนินคุณพ่อของศิวรักษ์เทศสูงเนินผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมรวมอยู่ด้วยนะครับ
ซึ่งถึงแม้ว่าจำนวนจะสู้แฟนบอลเจ้าถิ่นไม่ได้แต่ทุกคนเนี่ยเขาบอกว่าส่งเสียงเชียร์ตลอด เก้าสิบ นาที
สนั่นลั่นสนามเลยละครับ การเดินทางมาเชียร์ฮิโรชิมานะฮะเราก็บุรีรัมย์เราก็ไปทุกที่นะฮะที่ว่าเล่นแชมเปี้ยนลีกมาหลายปีครับ เกมนัดนี้ผมคาดหวังว่าจริง ๆ แล้วนะฮะอยากที่จะให้ ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้แต้มกลับบ้านครับ

มาร่วมเชียร์ทีมสอนม่วงถึงขอบสนามหลายรายนะครับ
ส่วนแฟนบอลกลุ่มอูต้าของซานเฟรเช่ก็พร้อมใจกันส่งเสียงเชียร์
ต้อนรับนักฟุตบอลของทีมตัวเองกันอย่างคึกคัก
ขณะที่รถบัตรเดินทางมาถึงนะครับ
จากนี้เขาบอกว่าทำป้ายต้อนรับทีมบุรีรำ
ยูเนเต็ดเป็นภาษาไทยมารอที่หน้าสนามอีกด้วย
แหมต้อนรับได้อย่างอบอุ่นเลยนะ ส่วนผลอีกคู่หนึ่งนะครับในกลุ่มเดียวกัน เอ เอฟ ซี โซจากเกาหลีใต้บุกชนะซันตงหลูเนิ่งนะครับจากจีนไป สี่หนึ่ง ตารางคะแนนนะครับผ่านนัดที่สาม เอฟ ซี โซนั้นรั้งจ่าฝูงฟอร์มแรงมากครับเก็บเก้าคะแนนเต็มนะครับชนะรวดนำซานตงอยู่สามแต้มนะครับซานตงก็ชนะสองแพ้หนึ่งซันเฟเช่มาแล้วนะครับเก็บได้สามคะแนนแรกจากบุรีรัมย์ส่วนบุรีรัมย์นั้นก็คงต้องลุ้นนะครับใน
ต้องชนะรวดให้ได้แล้วก็ลุ้นให้ผลงานของซานโตนั้นอาจจะหยุดอยู่อย่างน้อย
อีกสักสองเกมเราก็จะมีโอกาสนะครับในการเข้ารอบต่อไปครับ